เรายังคงเห็นภาพที่ยิ้มได้
ของความมีน้ำใจของคนไทยด้วยกัน
ผู้หญิงคนหนึ่งได้รับฉายาว่า

ไปดูว่าทำไมถึงได้ฉายานี้คุณผู้ชม

เขาไปซ่อมแซมหลังคาให้ชาวบ้าน

หลังคาชาวบ้านเขาพังไปใช่ไหม

โอ้โหสวยถึกทนจริง
นี่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะปีนขึ้นไปครับ

ปีนไปบนหลังคาบ้านกำลังช่วยซ่อมแซมหลังคาบ้านอยู่เลย
หลังจากพายุโพดุลพัดกระหน่ำไป

เป็นนักวิชาการสาธารณสุข
ภาพที่เธอขึ้นไปซ่อมหลังคาที่เนี่ย

อำเภอพลนาแก้วจังหวัดสกลนคร
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

หลบอยู่ที่บ้านของลุงก็ปลอดภัย
จากนั้นก็มีการคุยกับแม่ที่นอนรักษาตัว

คุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่เป็นห่วงมากเลยอยากกลับไปดูบ้าน
เลยบอกให้สงบสี่อารมณ์ก่อน
แล้วเธอก็เดินทางกลับไปอยู่บ้านในช่วงเช้า
อันนี้คือบ้านเธอเองนะไปฟังเสียงเธอหน่อยนะครับ
ตอนที่หนูมาหลังคายังเหลืออยู่นิดนึง

ใช่ค่ะแล้วก็ไม้อีกท่อนหนึ่งก็มาอยู่
นี้หนูก็เดินไปเอาไม้ลงมา
สภาพเราไม่คิดถึงว่ามันจะเจอเหตุการณ์นี้

คิดว่าแค่สังกษีปลิวไปแค่แผ่นสองแผ่น
ไม่คิดว่าจะไปทั้งไม้เลย
ค่ะยกไม้แบบไปทั้งขื่อ
ใช่ค่ะใช่ไปทั้งขื่อเลย
ก็ไม่คิดว่าจะถึกทนอะไรขนาดนี้ นะครับ
พอเขาบอกว่าโอ้โหพอมาเจอภาพหลังคาเสียหายขนาดนั้น
ก็ตัดสินใจขึ้นเองดีกว่าบ้านฉันฉันทำเอง
ไปต่อตะปูสังกษียึดเอาไว้นะหลังคามันพังแบบนี้
ก็เลยสุดท้ายเนี่ยพอเธอขึ้นไปใช่ไหม

สุดท้ายก็เลยภาพนั้นพี่สาวเธอถ่ายไว้แล้วก็ไปโพสต์เอาไว้
แล้วก็มีคนแชร์ต่อต่อไปก็เลย

สวยถึกทนไปเรียบร้อยนะครับ
ก็ซ่อมแซมบ้านกันแล้วกันนะฮะช่วงนี้นะครับ